ผลิตภัณฑ์สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษดูแลผ้านุ่มหอมเข้มข้นลดกลิ่นอับชื้น

กลับมาเจอกันกับวันที่ผู้ป่วย สี่พัน กว่า
แต่ชุดคุณพี่สดใสน่ารักมากนะคะ ทำไมได้แฟนเด็กเหรอคะ ไม่ได้ชื่อแฟนเด็กก็แบบเล่นไอจีถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็ซื้อเขาไง เนี่ยเดี๋ยวคนต้องถามเยอะแน่เลยว่าร้าน พี่ก็ยังไม่รู้

คือเราเราไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเราก็ใช้วิธีการก็คือ

หมอรักไปถึงก่อนฉันว่ะเธองงมากเลย

อืมเช้าแฉเช้า อ๋อแฉเช้าไม่ได้เจอสิ นะ
เอาละวันนี้แน่นอนครับมีการติดตามกันหลายอย่าง
แล้วก็ถ้าสมมุติจริงแล้วก็คือมียอดผู้ป่วย
ที่ขึ้นมาเป็น สี่พัน กว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
กว่าคนเป็นยังไงบ้างเมคือ
วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ตัวเลขมาที่เลขสี่ค่ะ
เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่เราเห็นมา

ยังไม่มีวันไหนแตะสี่วันนี้มาเลยค่ะ

มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สี่พันห้าสิบเก้า รายค่ะ
ซึ่งยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมเราไม่ได้พูดหลายวัน
วันนี้ลองพูดซะหน่อยนะคะ สองแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบห้า รายค่ะ
ก็มีหายป่วยเพิ่ม สองพันสี่สิบเจ็ด รายด้วยกัน
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสามสิบห้าราย
ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม รายแล้วนะคะ
ทางด้านหมอพร้อมค่ะก็มีการออกประกาศ

ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนนี้เป็นต้นไปค่ะ
ทางระบบของหมอพร้อมจะทำการปลดล็อก
เพื่อให้แต่ละโรงพยาบาลเนี่ยสามารถที่จะจัดระบบคิวนะคะ
ลงนัดเลื่อนนัดแล้วก็เรื่องของการแจ้งเตือนประชาชน
ที่จะมาฉีดวัคซีนได้ตามความเหมาะสมเลย
หากประชาชนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการนัดหมายฉีดวัคซีน

ที่ได้แจ้งความประสงค์โดยตรง

หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุลาลงกร
ก็มีการโพสต์ข้อความระบุบอกว่า
สิ่งที่ต้องทำก่อนเข็มสามและสลับยี่ห้อหนึ่งนะคะ
เอาเข็มหนึ่งและสองเนี่ยให้รอดก่อน
โดยซีโนแวคเข็มหนึ่งและสองเนี่ยห่างกัน สองถึงสี่ สัปดาห์
ไฟเซอร์โมเดอร์น่าห่างกัน สามถึงสี่ สัปดาห์
แอสตราห่างกันไม่เกินแปดสัปดาห์
อันนี้คุณหมอบอกไว้นะคะ

ถ้าได้ซีโนแวคเนี่ยเตรียมตัวเข็มที่สามได้เลย
หมายถึงถ้าเข็มหนึ่งกับเข็มสองเราเป็นซีโนแวค
เตรียมตัวเข็มที่สามได้เลยคุณหมอบอกแบบนี้นะคะ
โดยถ้าฉีดแล้วสองเข็มที่มีแบบว่าระดับภูมิในน้ำเหลือง
ยับยั้งไวรัสตัวปกติได้ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ที่เป็นจำนวนพอสมควรและไม่น่าพอใจเนี่ย
จะมีผลทำให้ลดประสิทธิภาพ
ในการป้องกันการติดเชื้อลดลงบ้าง
แล้วก็แน่นอนกับเดลต้าก็คือสายพันธุ์ทางอินเดีย
เบต้าของแอฟริกาก็จะลดลงมากมายเลย
ถ้าไปเจอแบบว่าสายพันธุ์ที่เป็นกลายพันธุ์นะคะ
ดังนั้นเข็มที่สาม ใช้ไฟเซอร์หรือโมเดอร์น่าดีกว่า

ต้องรอ ก่อนสองเข็มเนี่ยแหละ ให้พ้นสองเข็มนี้ก่อนเนาะ แล้วก็รอเข็มที่สามว่า
เข็มที่สามนั้นเราจะไปฉีดวัคซีนเป็นอะไรนะคะ
สายพันธุเบต้าไฟเซอร์สองเข็ม
อันนี้รายงานจากกาต้านะคะ

แต่กันอาการหนักและตายได้ดี
สายเดลต้าไฟเซอร์เนี่ยรายงานจากสก๊อตแลนด์จากอังกฤษนะคะ

กันติดได้ตั้งแต่มากกว่า เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง เก้าสิบ

แต่แน่นอนทั้งหมดนี้มีตายได้
วัคซีนโนบาแวคโปรตีนจากระบบแมลงรุ่นสอง

หมายถึงสายพันธุเบต้านะคะอันนี้ได้ผลดี

ต่อจากนี้ไปเนี่ยควรสู้กับหัวหน้าวายร้าย

ถ้าได้เข็มหนึ่งเป็นซีโนแวคหรือแอสตรา
แล้วถ้ามีไฟเซอร์โมเดอร์น่าในมือ
เข็มสองเป็นไฟเซอร์โมเดอร์น่าเลยน่าจะดีที่สุด

ถ้าเข็มสองเข็มสามตอนนั้นมีไฟเซอร์กับโมเดอร์น่า
คุณก็ใช้ไฟเซอร์หรือโมเดอร์น่าเลยในเข็มที่๒
แต่ไม่ใช่ที่ฉีดแอสตรานะฟังใหม่นะฮะ
ถ้าสมมุติฉีดแอสตรามาเขายังไม่ได้ระบุใช่ไหม
เขาเขียนเลยว่าถ้าเข็มหนึ่งเป็นซีโนแวคหรือแอสตราค่ะพี่
ไปต่อที่ไฟเซอร์หรือโมเดน่าได้เลย แต่ประเทศไทยเรารอไม่ได้หรอกครับ ใช่อันนี้
ไฟเซอร์โมเดน่าเขาบอกตุลาคม
แต่คราวนี้ตุลาคมก็ไม่รู้ว่าต้นเดือนหรือปลายเดือนหรือตุลาเพิ่งเคลื่อนย้ายก็ยังไม่รู้
ใช่คุณหมอก็บอกว่าแต่เราเลือกได้หรือไม่เพราะวัคซีนตอนนี้จำกัดจำนวน
นั่นไง แถมไม่มีไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์นาด้วย
แล้วประเทศไทยตอนนี้มีทุกสายพันธุ์แล้ว
ทั้งไฟเซอร์และโมเดอร์น่ามีปรากฏการณ์ริ่มเลือดเช่นกัน
หมายถึงว่าผลข้างเคียงของวัคซีนนะคะ แน่นอนถ้าสมมุติจะพูดถึงทุกสายพันธุ์วันนี้
เดี๋ยวเมย์จะต้องรายงานสักนิดนึงเพราะว่าวันนี้ตอนแรกที่เราบอกสายพันธุแอฟริกา
สายพันธุ์แอฟริกาตอนนี้เข้ามาเต็มตัวแล้วนะฮะ
ใช้คำว่าเต็มตัวแต่อยู่ที่ภาคใต้
แล้วก็ขนาดเดียวกันสายพันธุอินเดียมันไปทั่วแล้วล่ะ
สายพันธุ์อินเดียตอนนี้โอเคสายพันธุ์อังกฤษกับอินเดียเนี่ย
มันใกล้เคียงกันแต่มันกระจายง่ายมันแพร่ระบาดง่าย
สายพันธุ์อินเดียกับอังกฤษแต่ปรากฏว่าวันนี้ทำไมเราจะต้องเฝ้าจับตามองสายพันธุ์แอฟริกาใต้
ล่าสุดเขาว่ายังไง คือ ตอนนี้ค่ะนายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
มีการเปิดเผยบอกว่าตั้งแต่เมษายนถึงวันที่ยี่สิบมิถุนายนเนี่ยนะคะก็
พบว่ามีสายพันธุ์อัลฟ่าสายพันธุ์อัลฟ่าคือสายพันธุ์อังกฤษนะคะ
จำนวน ห้าพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ตัวอย่างอันนี้สายพันธุ์เดลต้า
ก็คือสายพันธ์อินเดียจำนวนหกร้อยหกสิบเอ็ดตัวอย่าง
แล้วก็สายพันธุเบต้านะคะก็เป็นของแอฟริกาจำนวนสามสิบแปดตัวอย่าง
โดยข้อมูลล่าสุดพบว่าสายพันธุเดลต้านั้นมีการพบเพิ่มในเขตสุขภาพที่สี่
จากเดิมเนี่ยจำนวนสี่สิบรายนะคะเป็นหกสิบห้ารายแล้วก็รวมเป็นหนึ่งร้อยห้าราย
เขตสุขภาพที่สิบสามจากเดิมเนี่ยสี่ร้อยสี่รายเพิ่มขึ้นมาอีกแปดสิบเจ็ดรายก็เป็นสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดรายละ
ส่วนสายพันธุเบต้าจากข้อมูลการเฝ้าระวังค่ะ
ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตอนนี้เนี่ยยังพบอยู่ที่ภาคใต้
อย่างที่เรามีการนำเสนอมาตลอดนะคะจำนวนสามสิบแปดราย พบในเขตสุขภาพที่สิบ
จำนวนสองรายแล้วก็เขตสุขภาพที่สิบสอง จากเดิมเนี่ยยี่สิบแปดรายเพิ่มอีกห้าราย
ก็รวมเป็นสามสิบสามรายแล้วจากการติดตามเด็กนักเรียนค่ะในจังหวัดยาลา
เพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนนี้เปิดเรียนแล้วเบื้องต้นพบทั้งสายพันธุ์อัลฟ่า
แล้วก็สายพันธุเบต้าเลยนะคะ ถูก อินเดียและแอฟริกา
ซึ่งหน่วยงานสาธารณสุขเองก็กำลังติดตามหาต้นต่อว่า
เกิดมาจากที่ไหนเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนถูกค่ะ
แล้วก็กำลังติดตามว่าเชื้อนี้มีการกระจายไปที่จังหวัดอื่นด้วยหรือเปล่านะคะ
รู้สึกจะไปยาลาแล้วมาจากนาราธิวาสมายาราแต่ตอนนี้จากยาราเนี่ย
จะเข้าในเมืองหรือเปล่าแค่นั้นเอง เพราะตอนนี้เขาบอกว่าอยู่ทางใต้อยู่นะคะ
ทางด้านศาสตราจารย์ในแพทย์วสันต์จันทราทิตหัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ก็กล่าวบอกว่าความจริงเชื้อนี้เนี่ยเข้ามาในประเทศไทยนานแล้ว
แต่ไม่ได้มีการแพร่กระจายอย่างมากนะคะไม่ได้แพร่ไปมากอย่างที่คาดคิดเอาไว้
โดยในกรุงเทพเองเนี่ยเชื้อนี้คงเข้ามายากมาก
เพราะว่ามีการปูพรมไว้แล้วว่า ด้วยสายพันธุ์อัลฟา
อัลฟ่าปูพรมมาอยู่แล้วทั้งนี้เนี่ยวัคซีนที่เราใช้อยู่เนี่ย
ยังใช้ได้ผลกับสองสายพันธุ์ดังกล่าวนะคะซึ่งการระบาดที่รวดเร็ว
โดยเฉพาะสายพันธุเดลต้าเนี่ยจำเป็นต้องเร่งปูพรมการฉีดวัคซีน
อยากให้ทุกคนเข้ารับการฉีดวัคซีน
แล้วก็ต้องดูแนวโน้มอีกหนึ่งเดือนถึงจะเห็นผลมากขึ้นกว่าสายพันธุเดลต้าเนี่ย
จะครองพื้นที่หรือไม่หาก

เขาบอกว่ามีความแน่นอนว่าสายพันธุเดลต้านั้นจะครองพื้นที่แทนอัลฟ่า
เราได้ยินชื่อนี้บ่อยเกือบทุกวันนี้นะครับ
เขาก็บอกเลยว่าไอ้การระบาดการระบาดระลอกสามเนี่ยของไทยเนี่ยเราต้องยอมรับเรายังอยู่สายพันธุ์อัลฟาอัลฟาคิดไม่ออกบอกไม่ถูกคืออะไรสายพันธุ์อังกฤษนะฮะซึ่งไอ้สายพันธุ์อังกฤษเนี่ย
สายพันธุ์อังกฤษเนี่ยมันระบาดได้ง่ายมันระบาดได้ง่ายกว่าสายพันธุ์เดิมถึง หนึ่งจุดเจ็ด เท่า
อันนี้เราเล่ากันมาตั้งแต่ต้นแล้วถูกต้องไหมครับ
แต่เขาบอกว่าหลังจากนี้ถ้าสมมุติจะเอาตามวัฒจักร
วัฒนาจักรของไวรัสเนี่ยจะระบาดไปประมาณอีก สี่ถึงห้า เดือน
นะครับซึ่งหลังจากสี่ถึงห้าเดือนอะไรจะเกิดขึ้นอะ
เรารับนับดูสายพันธุ์อังกฤษระบาดมากี่เดือนแล้วสองแล้ว
ถูกต้องไหมประมาณสักสองเดือนกว่าแล้ว เดือนกว่า
อีกเดือนกว่าเนี่ยตามวัฒนาจักรของไวรัสเนี่ยนะฮะ
สายพันธุ์เนี่ยสายพันธุเดลต้า เราค้นพบที่ไหน
แคมป์คนงานหลักสี่จำได้ไหม เราได้พบคนงานหลักสี่ตอนนั้นใช่ใช่เริ่มจาก หลักสี่
ซึ่งปรากฏว่า มันแพร่ สายพันธุ์ได้เร็วกว่าง่ายกว่าอัลฟา หนึ่งจุดสี่ เท่า
มันเริ่มเร็วกันไปเรื่อยนะครับอะปรากฏว่าไอ้ละเขาก็ถามว่า
ไอ้แอสต้าเซเนก้าเนี่ย มันถึงจะต้องช่วยกับสายพันธุ์อินเดียได้
ขออนุญาตไม่เรียกเดลต้าอัลฟ่านะฮะเพราะเดี๋ยวมันจะงงตัวเองอ่านเองก็จะงงเองแล้วกัน
เขาก็เลยบอกว่าไอ้ฉีดจริงแล้วแอสต้าเซเนก้ามันช่วยได้
เพราะบางคนถ้าสมมุติเมื่อกี้เมย์สรุปออกมา

ว่ามีคนบางคนเนี่ยเขาออกมาทดสอบภูมิเนี่ยไม่ขึ้น ฮันน่าเยฮันน่าฉีดฮันน่าทัศนาวาราย

แต่พายเจ้านะ เออน่ะเยฮันน่าน่ะเยฮายีน่าเนี่ยฉีดไปสองเข็มแล้ว ไม่ขึ้น ขึ้นเท่าไหร่คะของเขา ไม่ขึ้น
ไฮยีน่าขึ้นไปสี่สิบห้าสิบเธอ คือไม่ขึ้น หลักสิบไฮ หลักสิบยังอยู่ที่หลักสิบ

เพราะอะไรฮะ เพราะไม่รู้กล้องปียะโทรมาเธอ นั่นน่ะสิ

มันก็ยังช่วยได้ไม่เยอะนะ

ถ้าสมมุติแล้วเรานับอย่างนี้

วันที่นายกจะประกาศเปิดประเทศ
สายพันธุ์เดลต้าจะระบาดมากขึ้น
สายพันธุเดลต้าคืออะไรคะอินเดียถูกต้องไหมคะ
สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยจะระบาดมากขึ้นและในที่สุด ทั่วโลก
สายพันธุเดลต้าก็จะกลบสายพันธุ์อัลฟ่าก็คือจะกลบสายพันธุ์อังกฤษหมดเลย
เมื่อหมดสายพันธุ์อินเดียปุ๊บนายแพทย์ยงเขาก็บอกว่าอย่างนี้เลยครับ
เชื่อว่าจะมีสายพันธุ์ใหม่เนี่ยเกิดขึ้นมันคงไม่สิ้นสุดแค่สายพันธุเดลต้า
แต่ไม่ใช่สายพันธุอัลฟ่าและเดลต้าความรุนแรงของโรคเนี่ยมันจะไม่ได้รุนแรงขึ้น
สำหรับสิ่งที่จะต้องจับตามองตอนนี้ถ้าสมมุติเราจะพูดถึงข่าวโควิด
เราอ่านจำนวนคนอะไรอย่าไปไม่ต้องไปอ่านมาแล้วล่ะเราจะเห็นกันอย่างนี้อีกนาน
เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งเวลาเราดูข่าวโควิดรู้ว่าร้อนรู้ว่าเหนื่อย
ตัวฉันเองก็ไม่อยากจะอ่านหรอกนึกออกป่ะอ่านเองแล้วมันก็หลอนเองเหมือนกัน
เขาบอกว่าเราควรจะไปดูเรื่องประสิทธิภาพของวัคซีนดีกว่าไหม
ซึ่งวันนี้วัคซีนทั้งโลกเนี่ยเขาพัฒนามาจากสายพันธั้งเดิม
เป็นเรื่องธรรมดาที่คุณหมอยงเขาบอกเลยประสิทธิภาพในการป้องกัน
เนี่ยเอาง่ายมันจะลดลงเรื่อยวัคซีนที่เราฉีดเนี่ยมันจะลดลงเรื่อย
จนกว่าจะมีวัคซีนให้รุ่นให้รุ่นที่สองเนี่ยเจาะจงสายพันธุ
หมายถึงว่าตอนนี้ไอ้ไวรัสมันกลายพันธุ์ไปเรื่อยใช่ไหมส่วนสายพันธุ์เบต้าที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่คือสายพันธุ์อะไร
แอฟริกาใต้แอฟริกาใต้เนี่ยเขาพูดว่าโอกาสที่เราฉีดกันไปเนี่ยมีโอกาสจะดื้อวัคซีนนะคะ
ทำใจไว้เลยว่ามันมีโอกาสจะดื้อวัคซีนแต่ไม่น่ากังวลในความสามารถของไอ้ตรงเนี้ย
ข้อดีของมันคืออีแอฟริกาใต้เนี่ยมันแพร่โรคได้ต่ำ

แต่ถ้าสมมุติเป็นปุ๊บวัคซีนก็เอาไม่อยู่

ข้อมูลที่ได้มากับสิ่งที่เราจะเดินหน้าต่อไปมันมันไม่เห็นอะ เพราะฉะนั้น
เขาบอกว่าเราเริ่มเราอยู่กับปัจจุบันก่อนไม่ใช่อยู่กับสิ่งที่ฝัน
คือป้องกันสายพันธุเดลต้าเนี่ยมันต้องใช้ภูมิที่สูง

ที่สำคัญเนี่ยวัคซีนเขาพูดถึงไฟเซอร์
การฉีดวัคซีนเข็มเดียวเนี่ยภูมิขึ้นไม่พอฮะ

เขาพูดถึงแค่ว่าไฟเซอร์กับแอสตราเซเนก้า
การฉีดวัคซีนเข็มเดียวเนี่ยภูมิขึ้นไม่พอนะฮะ
พอที่จะป้องกันสายพันธุเดลต้าได้
การป้องกันโรคจะเหลือแค่

ฟังแล้วมันจะยิ่งหน่อยตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนะครับ
แต่สิ่งที่เราจะทำได้จะต้องชะลอการระบาดของสายพันธุเดลต้าเนี่ย
ให้มากที่สุดอันนี้คือสิ่งที่คนต้องการ
แล้วเราเนี่ยก็จะต้องอาจจะต้องใช้วัคซีนแอสต้าเซเนก้าเข็มที่สองเนี่ย

มันมาไม่ทัน มันจะเร็วยังไง พี่จะบอกว่า แต่ถ้าเราเห็นจำนวนตัวเลขของคนที่ พูดอย่างนั้นนะลูกหนูอย่าพูดอย่างนั้น อย่าพูดอย่างนั้นเหรอลูก
อะไรนะเขาร้องเพลงยังไงนะเธอไม่ใช่สิ่งที่ฝัน
เขาก็บอกเลยว่าเราอาจจะต้องใช้วัคซีนแอสต้าเซเนกาเข็มที่สองให้เร็วขึ้น
อันนี้เรารู้แต่เราก็รอวัคซีนกันอยู่
เราต้องรอไปเนี่ยอีกสี่ห้าเดือนใช่ไหมกว่าจะได้ฉีด

ให้ภูมิเนี่ยมันสูงขึ้นมานะครับ
แล้วก็หรือแม้กระทั่งวัคซีนของจีน
เมื่อฉีดสองเข็มแล้วภูมิต้านทานอาจจะต่ำอยู่
เราจะต้องกระตุ้นเข็มที่สามเข้าไปทันทีเลยค่ะ

กระตุ้นภูมิได้มากกว่าสิบเท่านะฮะ

เขาก็บอกว่าเข็มที่สามจะเว้นระยะประมาณสัก

โดยเชื่อว่าการให้วัคซีนเข็มที่สามเนี่ย
ก็จะให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยขึ้นเป็นสิบเท่าเพราะฉะนั้นคนไทยจะต้องคุยกันถึงที่สามเข็มแต่ไม่ใช่เราฉีด
ครบสองเข็มปุ๊บเราจะฉีดต่อเนื่องอีกอาทิตย์ไม่ใช่ ไม่ใช่ คุณต้องเว้นอีกสามถึงหกเดือน อันนี้มันเป็น
กติอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าสามถึงหกเดือนฉันเชื่อว่ามันจะต้องมีวัคซีนทางเลือกให้เราเลือกมากขึ้น
ไม่ใช่สิ่งที่ฝันว่ะใช่พอฝันอะไรคุณแม่มันก็มีจริง

ก็ฝันก็ร้อยยี่สิบวันร้อยยี่สิบวัน

ให้ทุกคนกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมฉันเกลียดการประชุมซูมอะ มันจะเปิดได้ยังไงคุณแม่

แต่ถ้าสมมุติเอาตามหลักสากลนะต้องเปิด

แต่มันจะมีคำถามมาว่าอ้าวโอเคเปิดน่ะเปิดได้
แต่หมายถึงว่าเรามีการปูพรมฉีดวัคซีนเกินหกสิบและเจ็ดสิบ
เหมือนที่คนอื่นประเทศอื่นเขาเป็นหรือยัง
สี่วันฉันเชื่อว่าถ้าสมมุติประเทศไทยเราเป็นหับอะ

แต่เขาจะอยู่ที่ว่าเราจะมีวัคซีนฉีดให้ได้ตามกำหนดหรือเปล่า

วันจันทร์โรงเรียนเปิดวันอังคารโรงเรียนปิดอีกแล้ว ใช่

เหมือนเห็นแผนณปัจจุบันแต่แผนในอนาคตเหมือนไม่มีอะ
เหมือนมองไม่เห็นแผนในอนาคตด้วย

หลายคนก็ตอนนี้ปลดล็อกเปิดนวดเท้า ตัวเลขออกมา สี่พัน กว่านี่จะมีผลกับวันที่ ยี่สิบสี่ นี้หรือเปล่าพี่
มีอยู่แล้วยี่สิบสี่นี่รู้สึกว่า เราก็จะดูว่ายี่สิบสี่เนี่ยเขาบอกว่าจะไม่ใช่หลายกลุ่ม
เมื่อวานเราประกาศไปบ้างบางกลุ่มนะฮะมีกลุ่มไทยไม่ทนคณะสามัคคีประชาชน
เพื่อประเทศไทยแน่นอนว่านำทีมโดยคุณจตุพรพรมพันธ์นะฮะคุณจตุพรพรมพันธ์
ถ้าสมมุติคนลูกเก่าเขาจะรู้กันแหละจริงแล้วเขาเป็นประธานแนวร่วมประชาธิปไตย
ต่อต้านพระเด็จการแห่งชาติก็จะเดินทางมาที่ศูนย์รับเรื่องร้องราวเรื่องทุก
ธรรมเนียบรัฐบาลนะฮะเพื่อยื่นหนังสือชี้แจงเหตุผลว่าทำไมจะต้องขับไล่
นายกพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีในวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนี้อันนี้เขาเอาหนังสือมาใช่ไหมครับ
คุณจตุพรเขาบอกอย่างนี้ว่าคนก็ถามว่าช่วงนี้สถานการณ์การระบาดของโควิดมันหนักอยู่นะ
เราจะใช้ยุทธการแม่น้ำร้อยสาย ไม่มีการขนคนแต่ประชาชนที่ไม่ทนต่อระบอบประยุทธ์เนี่ย

คือเมื่อก่อนม็อบเนี่ยอาจจะมีการขนคนเข้ามา
ต้องยอมรับอันนี้เราพูดพูดกันแบบตรงไปตรงมา
เมื่อก่อนไม่ว่าจะเป็นม็อบม็อบอันไหนก็แล้วแต่เนี่ย

ถูกต้องไหมครับถูก
เขาเรียกว่าการขนคนนั่นแหละเราพูดภาษาจริงก็คือการขนคนมาให้ดูเยอะ
แต่อันนี้คือไหลกันมา อันนี้คือเขาบอกว่า
มันจะใช้กันแบบไหลมาไหลมาเนี่ยคืออะไร
คนที่ไม่ทนจริงจะออกมาเอง
เขาบอกว่าทุกคนจะเดินทางมารวมตัวกันโดย
จะต้องสวมหน้ากากป้องกันทุกคน

แต่ทราบว่าเจ้าหน้าที่ที่ที่เตรียมตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
เขาวางรวดหนามสกัดบริเวณแยกผ่านฟ้านางเลิ้งนะฮะ
ไปถึงแยกมิสักวันนะครับ
ดังนั้นเราจะตั้งหลักที่ผ่านฟ้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกม็อบจะเริ่มตั้งหลักที่ผ่านฟ้า
มาทางถนนราชดำเนินแล้วเข้าถนนนครสวรรค์
หากปิดอีกอาจจะปรับเปลี่ยนแผนตามสถานการณ์

พวกเราไม่มีการขัดแย้งกันครับ

ที่มีข่าวจะจับกลุ่มแกนนำและตนในวันที่แปดกรกฎาคมนี้
ก็บอกขอเตือนหากฝ่ายเจ้าหน้าที่ใช้กฎหมาย

จะยิ่งทำให้คนออกมาขับไล่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น

ปรากฏว่าไอ้การชุมนุมครั้งนี้จะเป็นยังไง
คนถามคุณจตุพรว่าไอ้การชุมนุมครั้งนี้จะเป็นยังไง
เขาบอกการชุมนุมครั้งนี้ยืนยันว่าจะยึดสันติวิธี
สันติวิธีดังนั้นเจ้าหน้าที่รัฐอย่าใช้ความรุนแรงกับประชาชน
ย้ำว่าเราไม่ได้ระดมหรือขนคนมา
ก็ต้องดูเขาบอกม็อบนี้จะเป็นม็อบที่ไม่ได้ขนคนมา
แต่ใครแต่หลังต้องยอมรับม็อบที่ผ่านมาไม่เคยมีการขนคนอยู่แล้วนะหลัง
หลังเนี่ยม็อบที่ผ่านมาเนี่ยคือไอ้การขนคนฉันว่ามันโบราณไปแล้วอะ
ถูกต้องไหมมันสมัยนู้นอะอย่างนั้นอะขนโกแต่ทุกวันนี้มันมันเป็นม็อบรุ่นใหม่
เขาก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่เขาย้ำก็คือใครที่ไม่ทนให้มารวมตัวกัน
อย่างแม่น้ำร้อยสาย อย่ากลัวการข่มขู่แต่ให้กลัวอดตาย อืม
ประชาชนออกมามากเท่าไหร่พลเอกประยุทธ์ก็จะไปเร็วเท่านั้น
ขณะที่วีระสมความคิดครับกล่าวว่าจากการเสียหายทั้งหมดเนี่ย
ระบอบประยุทธ์เนี่ยจึงมีเหตุผลสี่ข้อที่ต้องขับไล่คือหนึ่ง
ให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยลาออกจากตำแหน่งในทันที
ให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจผูกขาด
แล้วก็ยกเลิกพรกรฉุกเฉินนะครับแล้วก็ฉีดวัคซีนฟรีให้กับประชาชน
ตามความสมัครใจคือหมายถึงว่า สิ่งที่เขาเรียกร้อง
คือประชาชนมีสิทธิ์ที่จะเลือกวัคซีนได้อะไรอย่างนี้
แต่ใครคือนายกคนใหม่อะ
เขาข้อเรียกร้องค่ะข้อเรียกร้อง ยังไม่รู้แต่ก็เป็นข้อเรียกร้อง ยังไม่รู้
เขาบอกให้รัฐธรรมนูลที่เป็นประชาธิปไตยฉบับใหม่
โดยมีประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูลก่อนหมดวาระ
ก็คือเอาง่ายคือแก้รัฐมนูลนั่นแหละ
เพื่อการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเกิดกติกาที่เป็นประชาธิปไตย
ปรับปรุงสถาบันและองค์กรทางการเมือง
ปฏิรูปกองทัพและตำรวจเสนอปรับปรุงสถาบันเอกษัตริย์
เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการปกครองแบบประชาธิปไตย

นี่คือข้อเรียกร้องที่บอกว่าแต่เขาก็ต้องดูจับตาดูว่า
วันที่ยี่สิบสี่จะมีคนออกมาขนาดไหนเพราะว่าหลายหลายคนก็จับตามองนะ
เพราะว่าทุกคนกลัวโควิดหมดใช่ตอนนี้ทุกคนกลัวโควิด
โควิดก็สูงขึ้นสูงขึ้นก็จะต้องไปดูว่าการออกมาครั้งนี้ มันจะเป็นยังไง

ซึ่งวันนี้ทางฝั่งรัฐบาลเขาก็ออกมาพูดทางตำรวจเขาบอกว่า
ทางฝั่งรัฐบาลเขาบอกอย่ามาซ้ำเติมประเทศเลย
อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งอะนะครับอีกฝั่งหนึ่งเขาก็พูดเหมือนกันว่า
ซ้ำเติมประเทศเพราะตอนนี้ประเทศของเราก็วิกฤตกันพอแล้ว
แต่อีกครั้งนึงเขาก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้แหละคือระบอบประชาธิปไตย

จะอะไรก็อะไรเถอะขอให้ประชาชนได้ทำมาหากิน
จริงตอนนี้ประชาชนไม่อะไรเลยนะอยากจะทำมาหากินดูแลตัวเองได้
เพราะว่าไม่ได้อยากหวังพึ่งใครแล้วอยากจะทำเองนี่แหละ
แต่มันมันทำมาหากินไม่ได้ไงขอให้ทุกอย่างแบบ
อย่าให้มันวุ่นวายถึงขนาดที่เขาจะดูแลตัวเองไม่ได้
แล้วก็แบบว่าหลายคนก็ออกมาพูดว่าจะเอายังไงกันต่อไป

ยี่สิบสอง ก็ปรับวันพฤหัสบดี เออพฤหัส
แต่เหมือนวันพรุ่งนี้ก็จะมีความชัดเจนขึ้นของสอบคอ
แล้วก็ที่เรื่องของการใส่แมสหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่ามีบาง
เขาบอกทีวีพรุ่งนี้เราก็จะดูอีกที
จริงของทีวีเนี่ยสวบคมีการประกาศตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
วันศุกร์ว่าโอเคสัปดาห์นี้เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ววันจันทร์
แต่ถามว่าเห็นตัวเลขแบบนี้เรากล้าถอดแมสเหรอ

ถึงให้เรานั่งอยู่อย่างนี้เราอยู่ในในที่ปิด
ถามว่าเราจะกล้าถอดสแมทไหมเราก็ยังไม่รู้ว่าใครฉีดวัคซีน
ใครยังไม่ฉีดวัคซีนใครจะติดจากที่ไหนมา
มันก็ยังต้องป้องกันอยู่ดี วัน นี้อะไร อย่างเงี้ย สองเมตรพี่อะพี่ก็ข ไม่แต่ ทีวี เขาบอก ทีวี

พี่เอามือไปอีกข้างนึงแล้วก็เอาไปอีกต่อพี่ต่อมือกัน
นู่นออกไปนอกสตูแล้ว

เวลาลูกค้าขายของก็เจ๊งกันหมดเหมือนกัน มันมองไม่เห็นไงเอาจริง
คุณผู้ชมดูเราก็คงอยากเห็นหน้าแบบชัดเจนกันอยู่แล้วแหละ
แต่แบบในสถานการณ์แบบนี้หลายอย่างเราก็ต้องป้องกัน
เพราะว่าหนึ่งเครือข่ายถ้าสมมุติว่ามีการเกิดแพร่ในช่อง
อะไรอย่างนี้มันก็ไม่คุ้มอยู่ดีในช่วงนี้
ไปต่อไม่ได้อยู่ดีนะมาอีกข่าวหนึ่งนะคะเขาบอกว่า
แทบช็อกค่ะกระโหลกสุนัขนับร้อยนะคะ
ทิ้งไว้ใต้สะพานบางประกงนะเขาบอกว่าเชื่อว่าอาจจะเป็นการ
เดี๋ยวขอโทษนะเห็นคุณกัญชัยขึ้นมาถนน
ไม่ใช่ถนนนี่คุณกัญชัยดูอยู่

ชื่อเลยใคร ขนุนขนุน

ดูดูรายการอยู่ไงดู นี่เมื่อกี้เมื่อกี้มีคุณผู้ชมส่งมาเหมือนกันนะ
พูดกันถึงเข็มสามแล้วเหรอสมุทรปราการยังไม่ได้ฉีดเข็ม

นั่นน่ะสิคะเขาขึ้นมาให้เลยไม่ใช่

ชัดเจนนะตอนนี้คือเด็กนักเรียนติดเยอะมากขึ้นนะคะ

ครองบ้างเพื่อนเป็นมาแล้วบ้างนะคะ
นี่รู้มาบางโรงพยาบาลเนี่ยก็ลดจำนวนปริมาณวัคซีนนะ
เพราะว่ามีวัคซีนได้จำนวนจำกัดนะ
มันไม่ได้ฉีดได้เยอะเท่ากับก่อนหน้านี้ที่เป็นนะ

เดี๋ยวเราได้รับการจากญี่ปุ่นอีกใช่ไหมคะ

เนี่ยเอางี้ชีโนฟาร์มฉันซื้อไปเนี่ยเขาก็ยังต้องแบบว่า
คือเขาป้องกันแน่นหนากันเอาไปขายกันเลยนะเธอ
ต้องส่งรายชื่อต้องอะไรอย่างนี้หมดเลยนะ
ญี่ปุ่นก็ยังเอาไม่อยู่ใช่ไหม ตัวญี่ปุ่นเองอะ
ก็ด้วย แต่เขาเปิดประเทศแล้วเขาเปิดประเทศของเขาแล้ว

เขาเตรียมโอลิมปิกเขาเปิดประเทศของเขาแล้ว อืม อืม

ก็ได้รับแจ้งจากนางต้อยอายุห้าสิบปีชาวฉะเชิงเซานะคะ
พบว่ามีกองกระโหลกสุนัขจำนวนมากนะคะคุณผู้ชมถูกเททิ้งไว้
ใต้สะพานข้ามแม่น้ำบางประกงด้านฝั่งตำบลบางตีนเป็ดเนาะ
ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของพ่อค้าเนื้อสัตว์นะ
ตระเวนจับสุนัขเพื่อนำไปแล่เนื้อขาย
นางต้อยเผยว่าตนเนี่ยมาเก็บของเก่าบริเวณนี้แหละค่ะ

เนี่ยดูสิเป็นกระโหลกศีรษะของน้องหมาเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ

พ่อค้าเนี่ยเป็นพ่อค้าที่ แล่เนื้อไปขาย
มาปะปนกับเนื้อสัตว์ทั่วไปอืม
แต่จริงพอแร่แล้วมาปนกันแล้วมันก็ดูไม่ออกนะ
หมาเหรอ ว่าดูไม่ออกนะคุณ
เนื้อหมาเหรอ แต่เป็นกระโหลกแบบ

ทั้งนี้นะคะก็อยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบหน่อยนะ
เพื่อค้นหาหลักแหล่งที่มาของกระโหลกสุนัขที่ว่าว่า
มันมาจากที่ไหนนะคะเพราะว่ากระโหลกของสุนัขบางตัวเนี่ยยัง
ดูใหม่ใหม่อยู่เลยนะคะเหมือนกับว่าเพิ่งจะแร่มาว่าอย่างนี้เนอะเออ
แต่จริงนะคุณบางทีถ้าไปร้านที่แบบว่าเราไม่แน่ใจอะมัน
มันเนื้อแดงเหมือนกันหมดไง สมัยก่อนจำได้ไหม
หมูกระทะกลายเป็นเนื้อหนูน่ะ อืม
แต่สุนัขเขาไม่ได้อยู่มาเพื่อให้เรากินอะ
ไม่ได้เป็นเนื้อที่แบบว่าคนจะมาบริโภคเนื้อ
แต่บางประเทศกินเป็นหลักเข้าใจเข้าใจค่ะ
แต่หมายถึงว่าเขาก็เป็นสัตว์แบบแต่อันนี้คือใช่
การทารุณกรรมสัตว์ ไม่อยู่ดีๆเอาน้องมาแบบ
กระโหลกน้องแอบทิ้งแบบนี้ ใช่
เต็มเลยนะ ต้องตามหาให้เจอว่าใครเป็นคนทำ
ดำพูดถูกครับตอนนี้เราอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่อยู่กับสิ่งที่ฝัน
อยู่กับปัจจุบันจริงอนาคตไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงไง

แต่เอาจริงมันจะต้องเปิดแต่แหละประเทศถ้ามันไม่เปิดมันตายหมด

แต่ถ้าเปิดแล้วเจ้าของพื้นที่หรือประชาชนก็ระวังตัวเองให้ให้เข้มแข็งเลย
เพราะว่าถ้าไม่เปิดมันก็ไปต่อไม่ได้ถูกไหมเขาว่าอย่างนี้
แต่นี่เหมือนในแฟนส่งมานะคะว่าเหมือนสรุปแล้วเป็นกระโหลกสุกรหรือเปล่า

คุณผู้ชมก็ดูแบบดูเราอยู่ทวิตเตอร์ก็อาจจะมีตั้งข้อสังเกตนะว่าเอ๊ะเป็นกระโหลกสุนัขจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบสุกรอย่าง

เดี๋ยวเราลองหาข้อมูลกันเพิ่มว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไง

กะโหลกสุกรเขาไม่มาทิ้งเธอหัวหัวหมูเขายังเอาไปทำต่อได้

เขาไม่ทิ้งเธอเขาเอาไปเผาไปกินเอาไปขายได้

มันแหลมเนี่ยดูฟันมันนะเห็นไหมคะคุณผู้ชมดูตรงตรงรอยตรงฟันมันเป็นฟันแหลมแหลม

หลังจากที่เราถกเถียงกันเรื่องของว่ากระโหลกเมื่อสักครู่ที่เราดูไปเนี่ยเป็นกระโหลกแบบ
น้องหมาสุนัขจริงหรือเปล่านะคะ
ล่าสุดเลยค่ะก็ทางประสุทธิ์ของฉะเชิงเซาเองเขาก็ไป
ตรวจสอบกองหัวกระโหลกคล้ายหัวสุนัขเนี่ยนะคะที่แท้เป็น
หัวหมูทางประสุทธิ์เขาบอกมาแบบนี้นะคะ หลังจากที่มี
กระแสข่าวพบว่ากระโหลกของสุนัขจำนวนมากเนี่ยถูกนำมาทิ้งไว้บริเวณใต้สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกล
ถนนสามหกห้า ฝั่งตำรวจก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
โดยผู้สื่อข่าวก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบหัวกระโหลกคล้ายกับกระโหลกสัตว์เป็นจำนวนมาก
ถูกนำมาทิ้งเอาไว้แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นคะคุ้งกันไปนะคะ
ซึ่งคาดว่าเป็นการนำมาทิ้งจากที่อื่นเพราะว่าบริเวณดังกล่าวไม่มีร้านค้า
ไม่มีร้านอาหารแล้วก็เป็นพื้นที่เฉพาะคนที่ตกปลาเนี่ย
เขาถึงจะมาที่จุดนี้กันน่ะนะคะล่าสุด สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
นายสัตวแพทย์ชำนาญการฉัดสุดาชุมเกษียณประสุทธิ์จังหวัดฉะเชิงเทรา
ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดพบหัวกระโหลกคล้ายของสุนัขเนี่ยนะคะ
ซึ่งการตรวจสอบพบว่าเป็นหัวกระโหลกหมู ซึ่งคาดว่ามีพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดเนี่ย
ทำการตัดส่วนที่สามารถขายได้ออกไปแล้วก็นำซากหัวกระโหลกหมูมาทิ้งเอาไว้
ในบริเวณข้างสะพานข้ามแม่น้ำบางประกงแห่งนี้
เรื่องต้นได้ประสานงานไปยังด่านกักกันสัตว์จำ
แล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำซากไปทำลายทิ้ง

แล้วก็แอบมีเปิดเข้าไปดูสักนิดนึงว่าหัวกระโหลกหมู
หมูแหลม หน้าตาเป็นยังไง
แต่ว่าพอดีมีคนลงเอาไว้ในพันทิพย์มาหลายปีแล้วอันนี้

แต่อันนี้เป็นหัวกระโหลกหมูป่า

หัวกระโหลกหมูคุณผู้ชมทวิต

เขาเอามาขายจริงมันเอาไปขายได้ทุกส่วนไหม

แต่ถ้าหมูป่าเขาก็กินแต่แต่เนื้อมันนั่นแหละเนอะ เขาเออเขาไม่กิน

หัวหมูเนี่ยเขาใช้ไม่ได้ทิ้ง

แต่เขาบอกดูยังไงเป็นเป็นเนื้อหมูป่าแท้
เขาบอกให้ดูรูขุมขนมันจะมีรูขุมขนขนละสามเส้น

ไม่แต่อันนี้แค่เอามาทิ้งในที่ที่เป็นที่สาธารณะ

มันดูแบบมีรับลมคมในอะไรบางอย่าง

เขาบอกหนุ่มนัดกิ๊กเข้ามารูดซัดเบียร์สองขวด

เขาก็บอกว่าเผยว่าเอ้ยอาถรรพ์ว่าห้องเนี้ย

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดที่สพสำรงเหนือ
มุดประการได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตเนี่ย
ในห้องพักโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่ง

ปรากฏว่าห้องพักเนี่ยอยู่ที่เลขที่๓๘
บนเตียงเนี่ยพบผู้ชายอายุห้าสิบสามปีเนี่ยนะครับ
เป็นชาวจังหวัดสุราชธานีนอนหงายเสียชีวิตอยู่ที่พื้นห้องเนี่ย
สภาพใส่เสื้อยืดโอเคละก็เสียชีวิตอะนะครับ
จากการตรวจสอบโดนทำร้ายแต่ก็ไม่มีการพบบาดแผล

เพียงแต่เบียร์ที่ถูกเปิดเอาไว้
ดื่มแล้วจำนวนสองขวดก็คือซดเบียร์ไปแล้วสองนะครับ

บันทึกภาพเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ปรากฏว่าผู้ตายเนี่ยมีอาชีพรับเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง
ก่อนหน้านี้ได้มาขอตนเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊ก

โดยผู้ตายเนี่ยเขาเข้ามาเปิดห้องก่อน
กระทั่งตนมาถึงก็เข้าไปนั่งคุยกัน

อยู่ผู้ตายก็บอกเฮ้ยปวดหัวปวดศีรษะ
แล้วก็ค่อยซุดแล้วก็ล้มลงต่อหน้าต่อตา
ผู้หญิงเห็นว่าท่าทางไม่ค่อยดี

เลยรีบวิ่งออกไปแจ้งพนักงานโรงแรมเนี่ย
ให้ช่วยแจ้งหน่วยกู้ชีพมาช่วยเหลือหน่อย
แต่ปรากฏว่าผู้กลับมาไปเรียกคนข้างนอกตายแล้ว

เขาน่าจะมีโรคประจำตัวอาจจะกำเริบหรือเปล่า

ก่อนหน้านี้เคยเข้ามารับร่างผู้เสียชีวิตเนี่ย

คนตายปุ๊บก็ต้องเข้ามาพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อใช่ไหมล่ะ ปรากฏว่าตอนที่ตำรวจมาพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อปุ๊บ
มันก็เจอปริศนาเป็นเงาเงาเงาสีดำปริศนานั่งอยู่ที่เตียงอะตนจึงถามฝ่ายหญิงว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายนั่งอยู่ตรงไหนฝ่ายหญิงบอกนั่งอยู่บนเตียงแหละตรงที่เจอเงาสีดำ
อืมเห็นเงาด้วยเหรอ เออ ก็เลยบอกให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยไปถ่ายรูปที่โทรศัพท์มือถือ
แต่เมื่อนำมาตรวจสอบกลับไม่พบภาพศพที่ถ่ายมานี่ก็แปลก
ก็บอกให้นักข่าวไปดูไปฟังกันดีกว่า

แล้วพอดีก็เลยถามผู้หญิง ว่า เห็นเป็นเงาผู้ชายนั่งเลย เห็นเป็น เงาเหรอ
ก็ถามเมื่อกี้พอเตะผู้หญิงเขาก็เลยบอกว่าใช่ผู้ชายนั่งอยู่
แล้วอยู่ก็กำลังจะยกเบียร์ก็หงายลงมาเลย

ก็แป๊บเดียวแล้วก็พอดีเสร็จว่าพี่คนนั้นมาก็เลยเอาเครื่องออกเลย
ก็ถึงยังยังถามผู้หญิงได้เลยว่าใช่ ใช่นั่งเลย เป็นเงาสีดำๆนะครับ ห้องนี้เคยมีประวัติไหม ห้องนี้เคย มี

มีผู้หญิงฆ่าตัวตาย

ทำไมเขาไม่ปิดห้องนี้ไปเลยถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์บ่อย

ไม่ปิดเพราะว่าห้องอื่นอาจจะเต็ม

ใช่อาจจะเต็มอาจจะต้องเพราะคนที่มาไม่รู้นี่คะ
เพราะห้องนี้มีการเสียชีวิตอะไรอย่างนี้
ห้องนี้อาจจะออกซิเจนเข้าน้อยก็ได้นะ
ก็อาจจะเป็นไม่ได้มันอาจจะมีอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของแบบ
ตามหลักวิทยาศาสตร์ของอากาศในห้องหรืออะไร
หรือไม่ก็ด้วยตัวบุคคลเขาเองด้วยแหละ

ไม่อันนี้แปลกแล้วถ้าสมมุติคนตายที่นี่สามศพ

ทำไมห้องเมื่อกี้ไม่ไม่ใช่มีห้องเดียวห้องตายเยอะใช่เยอะ

ไม่ใช่มันไม่มีเรื่องบังเอิญหรอก

จิรนันมโนแจ่มเนี่ยสามศพติดต่อกันเนี่ยเขาก็พูดอยู่เนี่ย

ห้องนี้มีคนเสียชีวิตห้องนี้มาแล้วสองครั้ง

เนี่ยมันก็เป็นเรื่องแปลกเนอะ อันนั้นก็เลขห้องไป

ย่าตะเคียนคู่อายุนับร้อยปีกันเลยทีเดียว

พบชาวบ้านเดินทางมากราบไหว้แม่ย่าตะเคียนกัน
แม่ย่าสบายทองกับแม่ย่าสร้อยสุดานะคะ
ซึ่งเป็นต้นตะเคียนคู่ขนาดใหญ่ที่มีขนาดสามคนโอบ
มีอายุกว่าหนึ่งร้อยปียืนต้นตายพลายแล้วก็มีการตกน้ำมันด้วย
ไหลเป็นทางอยู่บริเวณกลางลำต้นเลยด้วยนะคะ
โดยชาวบ้านส่วนใหญ่ที่เดินทางมากราบไหว้นั้นก็ขอโชคขอลาบตามความเชื่อ
ก็นำชุดไทยสบายเฉียงดอกกุหลาบหัวหมูเครื่องสำอางเนี่ย
มาถวายหลังจากเคยมากราบไหว้แล้วก็ได้รับโชคกันไป

วันนี้ยี่สิบสองอ๋ออีกตั้งนานอะต่อค่ะ
เริ่มเริ่ม ต้องคอเล็ก ต้องเอาหาไว้ก่อน ขณะเดียวกันก็มีบรรดานักเสี่ยงโชคนี่แหละค่ะ
มาสำรวจดูเลขเด็ดพากันเห็นเป็นตัวเลขกันด้วยนะคะ สี่เจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสี่ เก้าศูนย์ แล้วก็ศูนย์หกแหม

รถเมย์อ่านช้าอีกทีสิสี่เจ็ดสี่ สี่เจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่เก้าศูนย์แล้วก็ศูนย์หก
วนเวียนอยู่กับเลขนี้เลยสี่เจ็ดเจ็ดสี่เก้าสี่เจ็ดอะไรแบบนี้นะคะ
ก็ว่ากันไป เก็บไว้เก็บไว้ในสะสม
นี่อันนี้ก็มีทูบตัวเลขเหมือนกัน เก้าเจ็ดนะ เก้า
ก็ว่ากันไปนะคะ เยอะคุณแม่
ที่ไหนก็ขายเพราะว่าทูบธรรมดาเขาไม่ซื้อกันแล้วไง
อันนี้เก้าเจ็ดสี่อันนี้เก้าเจ็ดสี่ นี่เป็นความเชื่อนอกระบบโปรดใช้วิจารณญาณคุณผู้ชมค่ะนะคะตามนั้นเลย
เดี๋ยวพักกันสักครู่นึงค่ะช่วงหน้านี่
คนก็ไปแห่เดาว่าตัวอักษรย่อ
ออกมาเป็น ตอนแรกออกมาเป็นตัวอักษรย่อก่อนเขาก็เลยเห็นไปถามว่าเอ๊ะสรุปแล้วแบบใครกันแน่นะ
คู่ไหนที่คิดว่าน่าจะเลิกกันเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ
ใช้ยิ่งได้อะ อ่าช้อปปิ้ง คือคนละครึ่งกับยิ่งใช้ยิ่งได้คนละครึ่งเหลือเต็มเลย
ก็ตอนนี้ก็เหลือประมาณสองสามล้านสิทธิ์ของคุณแม่ แต่ยิ่งใช้ยิ่งได้นี่คือยังไงใช้ได้สูงสุดเท่าไหร่

พร้อมยืนโดดเดี่ยวบนบันลังไหม เฮ้ย

เพราะว่ากว่าจะฟ้องเสร็จแม่คงตายก่อน
ฟ้องแม่เลยอ่านไหมตกลง

เออนะคะเขาบอกว่าทำเอาหลายคนจับตาม
มองความสัมพันธ์ของคู่รักหวานเวอร์นะคะ
คุณไฮโซแชมป์นะคะ จิรัตน์นะคะ
แถมรูปคู่ที่เคยโพสต์เอาไว้ก็หายไปหมดเลยนะคะ

แถมไอจีทั้งคู่ก็แบบว่าไร้ร่องรอยการเคลื่อนไหวเนาะ
โอเค โอเคช่างเขา
จบแล้วใช่ไหมคะ จบแล้วไม่มีอะไรค่ะก็แค่นั้นนะคะ โอเค
น้องลงรูปอะไรแฟนตาค้างกันเลยทีเดียว
ปังครบเครื่องไร้ที่ติจริงนะคะ
เล่นละครหรือเปล่า เล่นละครเหรอ นะคะทำเอาแฟนคลับนะคะ
ถึงกับตกใจภาพอุ้มท้องโตใกล้คลอดเนาะ
หลายคนเข้าใจผิดว่าเธอกำลังท้อง

งานนี้นะคะน้องปลางก็รีบเฉลยเลยว่า

กับการซ้อมเป็นคนท้องในวันนั้น
ละครเรื่องใหม่ใกล้ที่จะได้ดูแล้วนะคะ
แฮชแท็ก help me คุณผีช่วยด้วย
นี่ท้องคนท้องคนหรือสาระเป๋ายักษ์

ถ้ายืนก็อาจจะเป็นพองนิดนึง

นี่บอกว่าฝากคุณรถเมย์ถามแฟนหน่อยค่ะ
ก็ที่รถเมย์เคยบอกไงว่าช่วงนี้ต่างประเทศ
ก็ในเว็บไซต์หลายอันมีปัญหาเยอะมากเลยอะ

เธอฉันก็ใช้เป็นบ้างแหละ
เอ้าไปที่คุณจักรจันทร์บ้างค่ะ
ก็ออกมาโต้อาบีหลังจากบอกว่า สิบห้า ปีไม่เคยคิดร้าย
ยันว่าคู่กรณีทั้งสองไม่เคยขอโทษคุณจักรจันทร์บอกนะคะ
หลังจากที่อาบีเนี่ยอดีตผู้จัดการของคุณจักรจันทร์อคัมซิริก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ยืนยันว่าตลอดสิบห้าปีที่ทำงานร่วมกันมาดูแลอีกฝ่ายเหมือนเป็นคนในครอบครัว
และไม่เคยอยากให้ความสัมพันธ์ต้องมาถึงจุดนี้
ล่าสุดคุณจักรจันทร์เองก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอลงบนอินสตาแกรมค่ะ
พร้อมกับระบุบอกว่าจากที่คู่กรณีออกมาพูดว่าที่ผ่านมาตลอดสิบห้าปีเนี่ย
ไม่เคยทำร้ายจันเลยจันอยากจะบอกว่ามันอาจไม่ใช่การทำร้ายร่างกาย
คุณอาจจะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแต่สำหรับจันเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
มันเหมือนการทำร้ายความรู้สึกของเราทำลายชื่อเสียงของเรา
ไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวรวมถึงแฟนเราครอบครัวของแฟนเรา
ใส่ร้ายว่าทำธุรกิจผิดกฎหมายจันคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มาก
ส่งผลกระทบตามมาหลายอย่าง จันรู้สึกว่าการที่คุณทำไปแล้ว
แล้วคุณมาบอกว่าทำไปเพราะเป็นห่วงทำไปเพราะรักเหมือนคนในครอบครัว
มันไม่ใช่ข้ออ้างที่คุณจะทำแบบนี้กับใคร ถ้าคนเรารักกันเหมือนคนในครอบครัว
มีอะไรก็ควรจะพูด จะเป็นห่วงพูดจากันดีไม่ใช่สร้างเรื่องราวแบบนี้
คนที่รักกันเขาไม่ทำกันแบบนี้ส่วนเรื่องเปอร์เซ็นต์ที่บอกว่าอยู่กับเราสิบห้าปี
ไม่เคยหักเปอร์เซ็นต์ไม่เคยเอาเงินเราสักบาทเลย
จันก็อยากจะบอกด้วยความสัดจริงเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ย จันก็เข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้นมาตลอด
แต่พอมาถึงตอนนี้เอาเป็นว่าให้ทนายนิด้าเป็นคนตอบดีกว่า
และขอยืนยันว่าตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงตอนนี้ไม่เคยได้รับการติดต่อ
ขอโทษจากคู่กรณีทั้งสองคนเลย
ส่วนเรื่องคดีความก็ปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนั่นเองค่ะ
ในประสบการณ์ของคุณแม่ในวงการมาเกือบยี่สิบยี่สิบปีกว่าเนี่ย
จะสามสิบแล้วเนี่ยแม่ว่ามันจะเป็นโอกาสคืนดีก็ได้ไหม

ใครใครยี่สิบสามสิบตบปากฉันเพิ่งสิบกว่าปีนู่นสามสิบปีนู่น
ฉันกับเมย์ยี่เต็มที่ยี่สิบเนาะเมย์เนาะ เกือบยี่สิบ

สิบฉันก็เกือบบ้าตามไปด้วยยี่สิบสามสิบบ้านู่นสามสิบนู่น เต็มที่ก็สิบเก้าปีแต่ว่าพวกฉันน่ะ ชี้เป้า ใช่อุ้ยแต่แล้วเขา
ทำงานพร้อมกันเหรอพี่ จริงสิบเก้าปีจะเพิ่งนับเมย์ เธอชี้
ไม่เกรงใจสารตายายนั่ง จริงเต็มที่พวกเราแค่สิบเก้าปี ไม่ไม่มันมีไหมโอกาสที่แบบว่าวันหนึ่งแบบคิดถึงกันแล้วก็ เดียวกัน

เธอพอถึงเวลาพอความจำมันละลายไปบางทีมันก็ไม่

แต่แก่มาจริงเพื่อนเราจะเหลือก็คือเพื่อนที่คบกันมาจริง ใช่

วันหนึ่งมันจะเบื่ออะไรรู้ป่ะจะมานั่งทะเลาะกันทำไมวะ
แต่คนละเรื่องกับผิดว่าตามผิดถูกว่าตามถูกนะ
ใช่แต่แบบว่าในสมมุติเมื่อเคลียร์คดีโครงคดีความจบไปแล้วอะไรอย่างนี้

แบบว่าเจอกันทักทายกันได้ไหมอะไรอย่างนี้

แต่พี่เมย์ก็ไม่เคยไม่เคยมีคู่กรณีจริงจังเนอะไม่มีเนอะ ให้พี่ไปทะเลาะกับใคร
พี่เมย์เป็นดาราแบบนิสัยดีไงเมื่อกับคุณแม่เนาะ

แต่ถามว่าไปแล้วนะคุณแม่ก็ไม่เคยมีคู่กรณีจริงจังนะ หมดนะ

นี่เขามีเงินกันด้วยแล้วคุณ

เวลากลับบ้านนอนไม่มีใครเคยเห็นเขา

ไม่รู้มันเกลียดมันล่าสุดมันขโมยอะไรรู้ไหม
อะไร โอ้โห คกลกซิ่วอะ จริงของที่บ้านที่แบบอยู่นาน มันแย่

นี่คุณไอ้ผัดไทยขอตั้งนานแล้วยังไม่ได้ให้นางเลย

เขาอยากได้ทุกคนเลย นี่ไงเราก็บอกไปบอกคุณทรายเลยว่านี่เราตกลงกับคุณผู้ชมไปว่าเราจะมาแจกเนี่ยยังไม่ได้เอามาแจกให้
ของฉันไม่มีจริงของแองจี้ของของฉันมีหลอดของหล่อนอยู่ของฉันอยู่ที่หล่อน
ใช่ก็เก็บไว้ในห้องแต่งตัวของคุณแม่ฉีดไง ขวดเดียวไม่พอนะคุณ
ขวดเดียวใครก็อยากได้เนอะ
ไปดูครับล่าสุดเพจวีนเขาได้โพสต์คลิปหลังจากนั่นแหละ
ความฝันที่เป็นจริงของแม่หญิงลี นั่นแหละ ค่ะ พร้อมกับจะว่าตำนานน้องเฟิร์นมีอยู่จริงค่ะ
แปลงเพศแล้วแต่เหลือหน้าเดี๋ยวหน้านางก็จะไปทำอีก
เจ้าหญิงดิสนี่แห่งเมืองทิพย์แม่หญิงลีต่อมานะฮะได้โพสต์ภาพแม่หญิงลี
เทียบกับนางงามเวเนสซูเอร่านี่แคปชั่นไม่เหมือนตรงไหน เอาปากกามาวงค่ะ
งานนี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าหมึกหมดแล้วค่ะ
ใจร้ายอะ เออสวย ตายแล้วคนแซว วันนี้ นะ
อยากนางอยากเป็นผู้หญิง แม่หญิงลีแต่งหน้าแบบว่าสายฝออะแบบ shading ชัดๆจ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเธอไปทำหน้าแล้ว นิดนึงได้เลย เอาอย่างนี้เลย โครงสายฝอเลยล่ะ ใช่
โอเคขอบคุณมากพรุ่งนี้ขอบคุณคุณผัดไทยค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ ค่ะขอบคุณ ไปแล้วสวัสดี